อะเปิดเทอมแล้ว อุปกรณ์ที่ต้องพกไปครับ
ทำไมไม่ใช่ปากกา ปากกายังลบดินสอสมุด
ทำไมกลายเป็นนี่ไงมีดปืนระเบิด
นี่เอาอีกแล้วก่อเหตุก่อศึกกันโอ้ดูเลยค่ะ
เอาแล้วนี่วงจรปิดใต้เหมือนกับใต้หอ
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะ
เช้าเช้าไม่ได้ไปรีบไปเรียนนะแต่พอมาก่อเหตุแบบนี้ อืม

อะไรนะเมื่อกี้ดอมบอกว่าเห็น teaser โฟร์คิงภาคสอง

แต่นี่ดูสิมาเกิดเหตุจริง นักเรียนอาชีวะต่างสถาบัน
ถือดาบแล้วบุกมาเตะเสยหน้าไหว้ขอชีวิตแล้วก็จริงแต่ก็โดนเตะซ้ำอะค่ะ
ทีนี้มันอย่างที่บอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมีทั้งปืนมีทั้งมีดมีทั้งไม้
อีกฝ่ายหนึ่งพยายามหนีตายแล้วเนี่ยจังหวะเขาหนีตาย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงซอยข้างห้างในตำบลปากน้ำ
ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการสักช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการแล้วก็หน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบ
เจอ ผู้ชายคนนี้อายุสิบแปด เด็กสิบแปดโดนแทงหน้าท้องค่ะ
โดนฟันไหล่ขวาแล้วก็โดนฟันแขนขวานอนแบบอาการสาหัสอยู่เลยตรงนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วชุดสืบคุมตัวได้อีกสามคน
ผู้ชายอีกสามคนอายุสิบเจ็ดสิบแปดอยู่แถวนั้นนั่นแหละค่ะ
แล้วยึดของกลางเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดเลย
ดดาบมีดพกมีระเบิดปิงปองด้วยแล้วก็บอกว่า
ผมไม่ได้ทำร้ายนะผมไม่ได้ทำร้ายแต่ว่าผมเป็นเพื่อนกับคนเจ็บ
อ้าวพอบอกแบบนี้ตำรวจก็คุมตัวไปโรงพักหน่อย
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ที่มันบึ้มดัง
ไม่แน่ใจว่าปืนหรือระเบิดหรืออะไร
แล้วก็เห็นวัยรุ่นสองคนที่สวมหมวกกันน็อกไล่รุมอีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งเข้ามาคนเดียวชาวบ้านก็เฮ้ยตำรวจมาแล้ว
ตะโกนไปแบบนี้ทีนี้ฝ่ายนั้นมันตกใจไง
นึกว่าตำรวจมาจริงก็แยกย้ายกันหลบหนีลองฟังชาวบ้านดูค่ะ
ว่าตำรวจตำรวจตำรวจมาตำรวจมาทีนี้ไปเลยไปเลยตำรวจ
กำลังมาเด็กพวกนั้นก็เลยวิ่งหนี
ก็คือตอนที่เห็นเหตุการณ์คือมีน้องคนเดียวเลยที่โดน

นี่แหละค่ะแล้วเราก็ไปถามผู้กำกับสพเมืองสมุทรปราการ
ก็บอกนะคะบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ถูกจับใกล้จุดที่เกิดเหตุ
โดนดำเนินคดีข้อหาพกอาวุธ
แต่คือเขาบอกว่าเป็นเพื่อนของคนเจ็บใช่ไหมสามคนนี้
เดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นเพื่อนของคนเจ็บจริงหรือเปล่า
ส่วนภาพในกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมก็คงสงสัยแหละบอกอ้าว
แล้วในกล้องวงจรปิดที่ใส่หมวกกันน็อกสองคนนี้

ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวรู้แล้วว่าเรียนที่ไหน
กำลังตามจับกลุ่มตัวอยู่นะคะ